ท่านผู้ชมครับดูสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่จังหวัดระยอง
ต้องบอกว่าการระบาดรอบนี้เนี่ยระยองก็หนักไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันนะฮะ
มีผู้ติดเชื้อโอ้โหหลายคนมาก
จนทางจังหวัดระยองเนี่ยบอกว่าโรงพยาบาลที่ระยองเนี่ย
คงจะไม่เพียงพอต้องตั้งโรงพยาบาลสนาม
แต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาก็ค่อนข้างกังวล
ตรงจุดนี้แหละครับนี่คือโรงพยาบาลสนามนะครับ
อยู่ที่บ้านหวายกรองตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
เป็นหอพักสี่ชั้นอยู่กลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะ
ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
แต่ว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนี้บอกโอ้โหตอนนี้รู้สึกกังวลเหลือเกินนะครับ
เพราะว่าศูนย์โควิดระยองเนี่ยขนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด
มาสามคันรถบัสนะฮะ มาโรงพยาบาลสนามเนี่ยมากลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ชาวบ้านบอกว่าไม่ได้แจ้งชาวบ้านให้ทราบล่วงหน้า ค่ะ
ก็เลยตั้งตัวกันไม่ทันมันก็ตื่นตนกกันอะ
ประมาณอย่างนั้นนะครับอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ช่วยมาชี้แจงทำความเข้าใจให้หน่อยเพราะว่าในพื้นที่ไม่มีใครทราบเรื่องมาก่อนเลย
ค่ะ ว่าจะมีโรงพยาบาลสนามมาตั้งอยู่ที่นี่
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่หอพักสี่ชั้นบ้านหวายกรอง
ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับทุกผู้ชมครับ ทางจังหวัดเนี่ยเลือกใช้ตรงนี้นะครับ
เป็นโรงพยาบาลสนามเนื่องจากตอนนี้ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นทุกวัน
โรงพยาบาลหลักๆมีพื้นที่มีห้องรักษาไม่เพียงพอ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่า ค่ะ
โรงพยาบาลเองก็ต้องมีผู้ป่วยปกติ แล้วก็มีโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมเข้ามาวันหนึ่งหลายสิบคนเนี่ย ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ไหวนะฮะก็ต้องหาโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมนะครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยมีการนำผู้ที่เป็นผู้ป่วยติดโควิดสิบเก้าเนี่ย
เข้ามาพักที่นี่ด้วยนะครับเป็นรถมินิบัส
จะมีอยู่ที่จุดทางเข้าออกนะครับแล้วก็มีป้ายติดข้อความเอาไว้
เกี่ยวกับเรื่องของทางเข้าออกแล้วก็ขั้นตอนการเข้าออก
เกี่ยวกับการดูแลความปลอดภัยป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงจุดนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นหอพักสี่ชั้นมีห้องพักสักประมาณแปดสิบห้อง
จะเห็นว่ามีการเปิดแอร์อยู่นะมีเสื้อผ้าตากอยู่ที่ระเบียงด้วยนะครับ
ก็แสดงว่ามีผู้มาเข้าพักอยู่นะครับรอปภที่อยู่ที่ทางเข้าออกบอกว่า
หอพักนี้ตัวอาคารเพิ่งสร้างเสร็จ ส่วนการตกแต่งเนี่ยโดยเฉพาะด้านหน้าตึก
ภายนอกตึกพื้นที่โดยรอบเนี่ยมันยังไม่เสร็จ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาใช้เป็นโรงพยาบาลสนามก่อน ค่ะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมามีรถมินิบัสส่งผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเข้ามาสามคัน
แล้วก็ได้รับการประสานว่าเดี๋ยวคงจะมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกในวันนี้
ส่วนรายละเอียดอื่นเนี่ยยังไม่ทราบนะฮะเพราะว่าเขาก็มีหน้าที่แค่ดูแล
เรื่องของทางเข้าออกเท่านั้น แต่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่เราไปคุยด้วย ค่ะ
อย่างแม่ค้าท่านนี้นะครับนางบุญธรรมยิ่งเจริญอายุหกสิบหกปี
เป็นแม่ค้าขายไก่ย่างอยู่ที่ปากทางเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าหวาดกลัวมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าก็เป็นแค่ชาวบ้าน
ก็แค่แปลกใจว่าทำไมทางจังหวัดไม่มาแจ้งไม่มาบอกกันก่อน
ว่าจะมีการนำผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเข้ามาพักรักษาอยู่ในหมู่บ้าน
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครมาแจ้ง
ชาวบ้านเนี่ยมารู้ก็คือเมื่อรถเจ้าหน้าที่เนี่ยมาจอดถามเส้นทาง
มาถามว่าเออไปทางไหนโรงพยาบาลสนามอะไรแบบเนี้ย
ถึงรู้ว่าอ๋อหอพักตรงนี้เขามาใช้เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ
ขณะที่แม่ค้าอาหารตามสั่งอีกคนนึงอยู่พื้นที่ใกล้ๆโรงพยาบาลสนามเลยนะครับ
ชื่อนางติ๋มลุนาวันอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าอยากให้ทางจังหวัดมาชี้แจงข้อมูลหน่อย
จะได้สร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านในชุมชน

บางคนเนี่ยถึงขั้นต้องหยุดทำมาหากินเลยนะฮะ
แต่ก็หยุดกันไม่ได้อย่างเต็มที่นะฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็ไม่มีรายได้เหมือนกัน
อันนี้ก็เรื่องของผู้ใหญ่นะเราเราก็กลัวเราก็ไม่อยากให้เอามา
แต่อันนี้ก็เรื่องของผู้ใหญ่นะเราก็ไม่รู้ใช่ไหม

กลัวหมดนะไม่ค่อยคนก็ไม่ค่อยออกจากบ้าน

คนที่เขามาดักให้ให้เข้าบ้านอะเขาบอก ว่า อ๋อ

มาทำไมเขามาไว้ในชุมชนนี่นักเรียนก็เรียนพระต่อพระ
แล้วนี่จะบูบานทั้งนั้นเลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวไทยรัฐทีวีเราเป็นสื่อกลางให้กันแล้วกันนะครับ
เพื่อทางจังหวัดจะไปชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่
จะได้รู้ว่าเออมันไม่ต้องกังวลมีความปลอดภัยแบบไหนอะไรยังไง
ในการที่จะไม่มีเชื้อที่จะแพร่กระจายอะไรออกไปอย่างแน่นอนอย่างนี้
คือชาวบ้านแค่ตกใจแหละที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าให้เตรียมตัวเตรียมใจกันก่อน
แต่ว่าโดยหลักของการติดโควิดสิบเก้ามันก็มีเรื่องของการเว้นระยะห่างใช่ไหม

คือถ้าเขาอยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยอยู่ในตึกเนี่ยท่านผู้ชมดูเนี่ยฮะ

สมมุติว่าเราอยู่หน้าปากซอย

เนี่ยเขามีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่โรงพยาบาลสนามเนี่ยอยู่ห้องนู้นห้องนี้เนี่ย

ไม่มีทางที่แบบโอ้โหลมหายใจหรือว่า

ฝอยน้ำมูกน้ำลายของเขาจะลอยมาถึงเราตรงนี้

แต่ว่าตรงนี้ ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ไปชี้แจงให้